ฟังจากรายงานของทางที่ผู้ว่าได้ลงพื้นที่เอง
นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านก็บอกค่ะว่าระดับน้ำในพื้นที่ต่างมันเริ่มลดลงแล้วล่ะ
คือลดลงมากกว่าร้อยละห้าสิบแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่นะคะ
เช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ตามจุดต่าง
ที่แรกก็คือที่เมื่อสักครู่นี้แหละศรีดารีสอร์ท
จุดที่มีนักแสดงแล้วก็มีใครหลายคนนะคะที่ไลฟ์เฟซบุ๊กส่วนตัวกับเหตุการณ์น้ำป่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงบ่าย
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงไปมากกว่าหนึ่งเมตรแล้วก็ถือว่ากลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ
พนักงานเขาก็เข้าไปทำความสะอาดพื้นที่ที่น้ำท่วม
เตรียมความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวหลังจากนี้
ส่วนอุทยานน้ำตกนางรองระดับน้ำลดลงนะคะแต่ว่าน้ำยังคงแรงอยู่แล้วก็ยังมีสีแดงขุ่น
ทางอุทยานก็ประกาศห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำในช่วงนี้อย่างเด็ดขาด
ขณะที่ประชาชนยังคงเดินทางมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันอยู่
รถจักรยานยนต์ยังสามารถสัญจรได้ค่ะ
ส่วนที่สะพานน้ำตกวังตะไคร้ระดับน้ำลดลง
น้ำเริ่มใสขึ้นแล้วก็ถือว่าเข้าสู่สภาวะปกติ
ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ
ทางด้านของพื้นที่หมู่แปดบ้านบุ่งตำบลสาลิกา
จุดนี้เป็นแอ่งกระทะปลายน้ำครับ
ที่ทางจังหวัดได้มีการประชุมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
มีการนำกระสอบทรายไปกั้นน้ำ
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านบริเวณของประชาชน
ตอนนี้สถานการณ์น้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่สักประมาณตีสามที่ผ่านมา
กระทั่งเช้าเมื่อวันนี้เนี่ยระดับน้ำลดลงแล้วกว่าหนึ่งเมตรนะครับ

แต่ชาวบ้านก็กังวลสิครับก็ยังคงไม่นิ่งนอนใจนะฮะ
มีการนำสิ่งของไว้บนที่สูงอยู่เพราะเกรงว่า
หลังจากนี้อาจจะมีพายุแล้วก็มีฝนตกลงมาสมทบ

ทางด้านของนายนัทพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
บอกว่าสถานการณ์ล่าสุดคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ก็ยังมีปริมาณน้ำไหลเชี่ยวอยู่
ส่วนเมื่อวานกังวลว่าระดับน้ำในแม่น้ำนครนายกนั้นจะล้นตลิ่ง
ตอนนี้ปริมาณน้ำที่ไหลมาน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบลูกบาทเมตร
แต่แม่น้ำนครนายกสามารถรับน้ำได้ที่สองร้อยลูกบาทเมตร
ก็ทำให้น้ำนั้นไม่ล้นตลิ่งนะครับ

จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
และจะมีการประสานกับทางสถานีวัดน้ำฝน
ด้วยว่าจะมีน้ำฝนตกลงมาในปริมาณมากอย่างครั้งนี้อีกหรือเปล่า